คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการแก้ไขปัญหาการทุจริตกันหน่อยนะคะ
การขจัดปัญหาทุจริตให้หมดไปเนี่ยค่ะนอกจากการทำงานขององค์กรอิสระแล้ว
ประชาชนเองก็ต้องไม่เฉยเมยนะคะต้องร่วมมือกันในการแจ้งเบาะแส
เพราะว่าการต้านทุจริตเริ่มได้ที่ตัวเรา
วันนี้ค่ะเป็นตอนที่สองแล้วนะคะจะพาคุณผู้ชมไปชมมหากราบการทุจริต
ที่เคยเป็นคดีดังในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ที่ส่งผลให้อดีตรัฐมนตรีข้าราชการและพ่อค้าข้าว

คือหนึ่งในบทสรุปที่สำคัญของมหากาพย์การทุจริตแห่งชาติ

ปปชพบว่าการระบายข้าวทั้งสี่สัญญาเป็นสัญญาลวง

หมุนเวียนข้าวให้กับเครือข่ายพวกพ้องพ่อค้าข้าวไปขายต่อในราคาสูง
คดีนี้ยังส่งผลสืบเนื่องต่อคดีของอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์
จนถูกพิพากษาจำคุก ห้า ปี
มหากาพย์การทุจริตบ้านเอื้ออาทร
ปปชชี้มูลความผิดนายวัฒนาเมืองสุขและพวก
หลังพบว่าร่วมกันรับเงินจากเอกชน
เพื่อให้สิทธิพิเศษเป็นคู่สัญญาก่อสร้างกับรัฐ
นำไปสู่คำพิพากษาจำคุกนายวัฒนา เก้าสิบเก้า ปี
คดีนี้มีผู้รับเหมาที่เป็นเครือญาตินักการเมือง

เกิดปัญหาการพอกส่วนต่างจัดซื้อที่ดิน
ผู้รับเหมาหลายรายไม่มีศักยภาพ
ทำให้การเคหาต้องซื้อที่ดินในราคาแพง หนึ่งถึงสอง เท่า
คดีทุจริตเงินทอนวัดเป็นอีกคดีที่สร้างความสั่นสะเทือน
เมื่อปปชทยอยไต่สวนและชี้มูลความผิด
ข้าราชการที่เกี่ยวข้อง เก้าสิบเจ็ด สำนวน
นำไปสู่คำพิพากษาจำคุกนายพนมสอนศิลป์
อดีตผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและพวก
ลักษณะร่วมของคดีคือเจ้าหน้าที่จะเข้าไปติดต่อเจ้าอาวาส
เพื่อเสนอเงินอุดหนุนโดยมีเงื่อนไขว่า
วัดต้องจ่ายเงินคืนจำนวนหนึ่ง
และอุปกรณ์ใกล้เคียงเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย เครื่อง
ต่อมาพบว่ามีความแม่นยำเพียงร้อยละ
ส่วนผู้จัดจำหน่ายต้องคำพิพากษาในต่างแดน
เนื่องจากผลิตอุปกรณ์ไม่ได้มาตรฐาน
ปปชเข้าตรวจสอบคดีนี้เนื่องจากราคาจัดซื้อที่ต่างกันมาก
และล่าสุดได้แจ้งข้อกล่าวหาผู้เกี่ยวข้องแล้ว สองร้อย ราย
สนับสนุนโดยกองทุนปปช.